ถามว่าศพของน้องไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง ถ้าหลักง่ายๆนะครับ ก็คือ ไปเองกับถูกบังคับ หรือถูกล่อลวงไป มีแค่นั้นเองครับ มีแค่นั้นเองครับ
แต่ถามว่าไปเองเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ ถามโดยวิสัยและพฤติการเด็กไปเองได้ไหมครับ เคยไปไหมครับ
แล้วต้องถามอย่างนี้นะครับ ถ้าจะไปตอนนั้นไม่เคยไปแต่ไปมีคำอธิบายไหมครับ มีคำอธิบายไหม มีคำอธิบายหรือเป็นแค่คิดเฉยๆ
อ่าแล้วถ้าไม่ใช่ไปเองก็ต้องมีใครทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมา คนนั้นรับผิดชอบในสาเหตุการตายหรือไม่
อันนี้เป็นข้อที่จริงที่เราต้องพิสูจน์ให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเมื่อไหร่อย่างไรที่ไหน

มันอาจจะมีไปพักตรงไหนเป็นไปได้หมด
เพราะฉะนั้นเรายังไม่ได้ตัดโอกาสพวกนี้
ตราบเท่าที่เรายังหาข้อเท็จจริงได้ไม่พอ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรามาเจอกันรอบดึกนะคะ
เพราะว่าตามปกติแล้วถ้าเป็นวันที่ออกรางวัลลอตเตอรี่นะคะ
แล้วก็จะเจอกันรอบดึกเป็นรอบแรกนะคะ
แต่ว่าถ้าเป็นวันปกติก็จะเจอกันตอนสี่โมงกว่ารอบแรก
แล้วก็จะเจอกันในช่วงดึกอีกครั้งหนึ่งนะคะ
แต่ว่าวันนี้มีอยู่หนึ่งเรื่องค่ะที่ควรจะคุยกัน

สภาทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ตำรวจก็ชี้แจง ค่อนข้างละเอียดแล้วเนี่ยนะคะ
เราอาจจะใช้คำว่า คดีของน้องชมพู่อาจจะต้องปิดแล้วก็ได้นะคะ
คือฟังแล้วมันต้องมันต้องจบแล้วนะคะ
แต่ในทางคดีเขาจะต่อกันไปหรือไม่

อาจารย์จะสอนให้ว่าอย่างนี้เรียกอะไรแล้วมันจะไปยังไงกันต่อนะคะ
อาจารย์ ต้องแนะนำไหมคะคุณผู้ชมอาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมสวัสดีค่ะ

ภาษากฎหมายเขาจะเขาจะเรียกว่าอะไรถ้า
ถ้าคดีมันไม่สามารถหาข้อสรุปไม่มีผู้ต้องสงสัยไม่มีผู้ต้องหา
แล้วก็สำนวนไม่จบเนี่ยเขาจะเรียกว่าคดีอะไรคะ?
จริงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของสำนวนชนสูตรพลิกศพ
ในคดีอาญามันมีในประมวลกฎหมายวิธีมีสำนวนอยู่สองประเภท
สำนวนประเภทที่หนึ่งคือสำนวนสามัญคดีคดีคดีอาญาจริง

อันที่สองถ้ามีการตายจะมีสำนวนการชนะสูตรพลิกศพ
อันที่สามถ้าถูกทำถูกเจ้าหน้าที่ทำให้ตาย
ก็จะกลายเป็นสำนวนวิสามัน สามประเภท
ทีนี้คดีนี้ต้องขึ้นต้นก่อนว่าเราไม่รู้ว่าน้องชมพู่เนี่ย
เสียชีวิตเพราะสาเหตุอะไร นะครับ
กฎหมายเขาบอกเมื่อตายโดยไม่ทราบสาเหตุมาตราหนึ่งร้อยสี่

เมื่อชนะสูตรพลิกศพไปแล้วในขณะนี้นะ
ขบวนการนี้อย่าไปคิดว่ามันเป็นคดีฆาตกรรม

และจุดสุดท้ายของคดีชนสูตรพลิกศพ
เมื่อปรากฏว่าการตายไม่ได้เกิดจากสาเหตุของการอาชญากรรม

พนักงานสอบสวนก็จะส่งสำนวนนี้ไปให้พนักงานอายการในพื้นที่
อายการในพื้นที่ก็ตรวจแล้วว่าไม่เกี่ยวกับอาชญากรรมนะ

ก็จะส่งสำนวนนี้ไปให้ท่านผู้ว่าการจังหวัด
เพื่อเห็นชอบว่าสำนวนนี้ไม่เกี่ยวกับอาชญากรรม

ทีนี้บางคนก็ถามกำลังจะถามว่ามันเป็นคดีอาญาไหม
ณขณะนี้มันไม่ยังไม่เป็นคดีอาญา
คือ เดี๋ยวนะคะอาจารย์ที่อาจารย์บอกว่าคือ
ปกติการตายผิดธรรมชาติมันต้องมีการชนะสูตร

ตายผิดธรรมชาติมันก็มีอยู่ห้าประการ
ผู้อื่นทำให้ตายถูกสัตว์ทำร้ายตาย
ตายโดยอุบัติเหตุตายโดยไม่ปรากฏเหตุ

ปรากฏเหตุคือคือหมายความว่าเมื่อพบสมเนี่ยเรียกว่าตายผิดธรรมชาติถ้าป่วยตายแก่ตายไม่ผิดธรรมชาตินอนตายที่บ้านไม่ผิดนะครับแต่ถ้าตายไปตายอยู่ที่เนี่ยเราถือว่าตายผิดธรรมชาติและคำว่าผิดธรรมชาติแบ่งกันเป็นห้าอย่างฆ่าตัวตายถูกศัพท์ทำให้ตายทุกคนทำให้ตายนะฮะหรือว่าอุบัติ
เมื่อชนะสูตรพลิกศพเนี่ยเขาก็บอกว่าอะไรอธิบายช้า
เมื่อมีการชันสูตรพลิกศพเนี่ยให้แพทย์ผู้ทำการชันสูตรพลิกศพกับพนักงานสอบสวนเนี่ยทำสำนวนชันสูตรพลิกศพ
สมมุติถ้าทำสำนวนชนสูตรพลิกศพแล้วสภาพศพที่ผมอธิบายมานานแล้ว
หรือถูกสัตว์ทำให้ตายถ้าถูกสัตว์ทำให้ตายก็ไม่ใช่ความผิดทางอาญา ค่ะ
ฆ่าตัวตายก็ไม่ผิดทางอาญา อุบัติเหตุอาจจะเป็นอาญา ตายโดยไม่ปรากฏเหตุไม่เป็นอาญา ค่ะ อืม
มีอยู่สามเรื่องที่ไม่เป็นทางอาญาไม่เป็นทางอาญาชันสูตรพลิกศพเสร็จแล้วให้ส่งสำนวนชันสูตรพลิกศพไปยังพนักงานอัยการในท้องที่ที่เกิดเหตุ
กฎหมายเนี่ยเขากำหนดมาเลยการแย้งความเห็นของพนักงานอัยการเนี่ยผู้ว่าเป็นคนทำเพราะผู้ว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาล
องค์ประกอบในวิทยาเนี่ยพนักงานสวนสอบไปอายการตรวจสอบ
แต่คนที่เห็นชอบคำสั่งไม่ฟ้องหรือแย้งไม่ฟ้อง
คือท่านผู้ว่าการจังหวัดสมัยก่อนนะนะ
เพราะผู้ว่าการจังหวัดเป็นตัวแทนของรัฐบาล
ตัวแทนของรัฐที่จะเห็นชอบกับอายการหรือไม่เห็นชอบอายการ
กรณีสั่งไม่ฟ้องหรือเห็นด้วยไหมว่ากรณีนี้

ต้องมีคนยอมรับสิเพราะเรามันก็เราเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐก็จริงแต่
แต่ต่อมากฎหมายมันเปลี่ยนนิดหน่อย
อาจารย์ถ้าสมมุติเราเอาของน้องชมพู่นะคะ
แล้วเราดูจากข้อมูลล่าสุดโดยเฉพาะของเมื่อวานนี้เนี่ย
คือมันไม่สามารถบอกอะไรได้เลยแม้กระทั่งสาเหตุการตาย
เพราะฉะนั้นมันก็จะยังอยู่ในนิยามที่อาจารย์ปรเมฆบอกก็คือ

ซึ่งสำนวนที่ทำออกมาเนี่ยคือมัน
มันก็คือประเภทหนึ่งของสำนวนที่ตำรวจจะ ทำส่งให้ อัยการใช่ไหมคะใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่ามันการตายเกิดจากคดียา

ไปเป็นสำนวนคดีสามัญธรรมดาคือคดีอาญา
คือต่อให้ไม่มีไม่มีคนกระทำ
ว่าจริงแล้วข้อที่จริงก็ไม่มีคนกระทำนะคะ

อาจารย์เท่ากับว่าอย่างอย่างเมื่อวานที่เราฟัง
พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขเนี่ยเท่ากับว่าเนี่ยคือจบแล้วไหมและเนี่ยคือสำนวนที่เข้าลักษณะสำนวนชันสูตรพลิกศพนั่นแหละคือ คงไม่เจอแล้ว อ่า คือมันไม่เจอตั้งแต่รายงานการงานสูตรพลิกศพออกมาที่ พนักงานสอบสวนเนี่ยก็ขอบคุณที่พนักงาน อ๋อ
มีหลายช่องถามผมเหมือนกันหลายคนถาม
บอกว่าเรายังไม่รู้สาเหตุการตายของน้องชมพู่
อันแรกที่บอกว่ามีร่องรอยเนี่ยก็ยังไม่บอก
แต่รายงานชนะสูตรพลิกศพเนี่ยที่กลุ่มนิติเวชชัดเจนออกมาเลย
ระบุสาเหตุการเหตุตายไม่ได้เนื่องจากศพเน่า
ก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเกิดจากการกระทำความผิดทางอาญาหรือไม่

ทุกอันเหมือนกันหมดรายงานชันสูตรเสียชีวิต
แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ใครทำให้ตาย

คือมันไม่ใช่ผลของคดีอาญาโดยตรง
คือจริงมันต่อไปถึงว่าจะใครทำ

หรือเป็นอุบัติเหตุตัวเองทำก็แล้วแต่คือ
คือมันจะไปไม่ถึงเพราะว่าสาเหตุการตายไม่รู้

อาจารย์ถ้าสมมุติเปรียบเทียบกันกับคดีอื่นนะคะ
เช่นถูกฆาตกรรม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นฝังจนเน่าเปื่อย

ที่เคยมีข่าวต่างนานามาครับ

มันอย่างนี้ก่อนมันมีสององค์ประกอบ

รายงานชนะสูตรพลิกศพถ้ามี
การตายกฎหมายเขียนว่าต้องมีการชันสูตรพลิกศพแล้วถ้าชันสูตรพลิกศพก็ฟ้องคดีไม่ได้
แต่ถ้ามีพยานแวดล้อมอื่นที่พอเชื่อได้ว่า
ฆ่าเรื่องเจตนาฆ่าหรือทำร้าย หรือทอดทิ้ง
ทอดทิ้งคนให้ถึงแก่ความตายก็ผิดนะ
หรืออุบัติเหตุหรือทำประมาทสาเหตุการตายที่จะเป็นคดียา
เจตนาฆ่าสองไม่มีเจตนาฆ่าเจตนาทำร้ายเป็นเหตุให้เขาตาย
กระทำการโดยประมาทไม่เห็นเขาตาย
และสี่อันสุดท้ายก็คือว่าคนเจ็บป่วยแล้วทอดทิ้งให้ตายโดยไม่ให้การช่วยเหลือ
อย่างถ้าสมมุติในคดีที่เคยผ่านมานะคะยกตัวอย่างเร็ว
ก็คือเช่นสมมุติมีมีการพบซาก

เห็นไหมเรื่องการตายพอสาเหตุการตายออกมามันไม่ใช่คดีอาญาก็จบ
แต่ อาจารย์ถ้างั้นเปรียบเทียบเปรียบเทียบคดีเนี่ยนะคะพอถึงของชมพู่ทำไมทำไมมันดูยาก
เพราะว่าชนสูตรรอบแรกบอกไม่ได้เลยใช่ไหมคะว่าตายจากอะไร

แล้วทำไมน้องขึ้นไปได้ยังไงนี่คือ
นี่คือสิ่งที่สังคมสงสัย
มันน่าจะมีคนพาขึ้นไป
แต่ว่าไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอว่าใครเป็นคนพา
ตำรวจเองพยายามจะสอบตั้งแต่ต้น
ว่าน้องหายไปนั่งคุยพี่สาวเล่นเกมอยู่แป๊บเดียวหายไป
โมงสิบห้า เก้าโมงสี่สิบห้า
ถ้าได้จุดจิ๊กซอตรงนี้อีกจุดนึงว่าใครพามันก็อาจจะ

อาจารย์เอาเข้าจริงเนี่ยนะคะถ้าเราดู
ครับ ขออนุญาตชวนอาจารย์คุยแบบไม่กฎหมายนะคะ
คือถ้าสมมุติเราดูแค่ตามข่าวน้องเนี่ย
เป็นไปได้เหรอที่ เขาเรียกอะไรอะ
จะไม่มีใครทำอะ ไม่น่าเป็นไปได้
ไม่ว่าจะเป็นไปถึงจุดที่พบศพ
หรือหรืออย่างที่หรืออย่างที่รองพบตรบอกนะ
คือเราไม่รู้ว่าจุดที่พบศพคือจุดที่เด็กไปจนถึงนั่นหรือเปล่า
หรือถูกพาไปจนถึงนั่นหรือเปล่า
หรือว่าจริงแค่ถูกพามาทิ้งเฉย
คือระยะทางเป็นกิโลไปบนเขานะคะ
แล้วก็ระยะเวลาจากหายไปแล้วกว่าจะพบเนี่ย
คือมันเชื่อลำบากถูกไหมอาจารย์คนตามข่าว
มันเชื่อลำบากว่า มันจะเกิดขึ้นเองคือวันนี้ สังคมไม่เชื่อ

ก็ในเมื่อมันไม่ได้มีหลักฐานหรือไม่มีพยานเลย

ใช่ คือคือมันจบในชั้นสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
แต่การที่ตำรวจจะสืบสวนสอบสวนต่อไปหรือไม่

แต่ถ้าเขาสืบสวนสอบสวนต่อไปจนได้ความว่า
เฮ้ยมันน่าจะเป็นคดีอาญานะ
ก็เอาสำนวนชันสูตรพลิกศพมาตั้งแล้วทำเป็นคดีอาญาขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง
อาจารย์ตอนนี้เนี่ยนะคะที่ออกมาคือทุกอย่างมันดูมันดูหาอะไรไม่เจอเลย
สาเหตุการตายนะคะแล้วก็ดูไม่ได้มีอะไรที่จะทิ้งเอาไว้
เพื่อบอกได้ว่าเป็นคนอื่นที่ทำให้ชมพู่ตาย
ถ้าวิเคราะห์กันในรูปคดีการไปพบศพ
ผมดูจากเอกสารนะจากเอกสารไม่เอาจากที่เป็นข่าวนะ
ดูจากเอกสารนะเขาบอกว่าเขาบอกว่า
คุณสมบัตินายสมบัติน้องเขาหายไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด เก้าโมงเช้า
แต่ต่อมาวันที่สิบสี่ สิบเก้านาฬิกากลางคืน
คุณสมบัติเนี่ยก็ไปพบศพผู้ตายที่ภูหินเหล็กไฟ

ผมเชื่อว่าวันที่ไปพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้ขึ้นไป

การ ป้องกันสถานสภาพสถานที่เกิดเหตุมันไม่มี
ตรงนี้อาจจะเป็นการทำลายหลักฐาน
และยิ่งคนขึ้นไปเยอะเหยียบย่ำอะไรไปหลายจุด
ใช่ไหมที่สำคัญตามรายงานการชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
ผมอ่านแล้วยังหาไม่เจอตรงที่บอกว่าการตกตะกอนของเลือด
การตกตะกอนของเลือดที่เราภาษานิติเวชเขาบอก rigor mortis นะครับ
มันจะเกิดขึ้นประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงหลังจากการตาย
เม็ดเลือดแดงในฮีโมโกลบินมันจะตกมาจะตามแรงโน้มถ่วงนะครับ
แล้วถ้าตกแล้วประมาณห้าชั่วโมงเนี่ยมันจะไม่เคลื่อนที่แล้วนะครับ
ยิ่งถ้าสิบแปดชั่วโมงเนี่ยมันมันจะอยู่กับที่
ทีนี้ สมมุติว่าไปพบศพถ้าศพตายสิบแปดชั่วโมง
และคนที่ไปพบศพนะครับ
ถ้าตำรวจได้เข้าไปตอนนั้นพนักงานสวนเข้าไปตอนนั้น
ก็จะรู้สภาพการตายน้องตายโดยท่านอนหงาย
หรือตายโดยท่านอนคว่ำหรือตายโดยท่าตะแคง
มันจะอาจจะบอกอะไรได้อีก
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คือถ้าออกมาในลักษณะแบบนี้
อันนี้อย่าหาว่าอย่างนี้เลยนะคะ

แล้วใช้วิธีที่เราพอจะจินตนาการได้ว่า
ให้มันลงเอยเหมือนชมพู่เนี่ย มันก็ทำได้เหรอ
อันนี้ลองคิดเผื่อไปในกรณีถ้าเกิดมีคนบอกว่า
แบบนี้หาไม่เจอนี่ปล่อยปล่อยไว้แล้วก็ตายเอง
อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค

มันก็มีเส้นทางของมัน

ไปตามวิทยาอันนั้นก็ว่าไปนะครับแต่อำนาจการสืบสวนก็ยังคงอยู่ มีหลายเรื่องเป็นปีๆที่เราทำไม่สำเร็จแต่ทุกวันนี้เราก็ยังสืบสวนอยู่ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีข้อมูล
เราก็จะเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษ
ผมเรียนนะครับว่าทีมสืบสวน
ไม่ได้รู้สึกว่าถูกกดดันอะไร
การจับผู้ร้ายไม่ได้มันเรื่องปกติ

หน้าที่ให้ดีที่สุดก่อนตอบคำถามอะไรที่เราไม่ได้ทำเราทำหรือยัง
ถ้าเราทำหมดแล้วเราทำทุกอย่างแล้ว เราก็อาจจะต้องหยุดระยะหนึ่งนะครับ
แล้วก็ดูว่าถ้ามีข้อที่จริงใหม่เกิดขึ้นเราก็ต้องทำนะครับ
ส่วนการรับฟังพยานก็ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราไม่ได้ฟังพยานเป็นท่อนๆ
เราไม่ได้หยิบเฉพาะตรงนี้มาวิจารณ์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับเราฟังภาพรวม
ถ้าท่านจะมีคำอธิบายอะไรก็แล้วแต่นะครับจะเป็นนายแพทย์หรือจะเป็นท่านที่มีความรู้อย่างอื่น
เรายินดีรับฟังหมดนะครับ ซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยก็คงต้องไปสอบขอคำแนะนำของท่านเมื่อประ
อาจารย์คะอย่างนี้เท่ากับว่ามันก็ณณวันนี้ก็คือต้องจบคดีน้องชมพู่แค่นี้
ผมไม่อยากเรียกว่าเป็นคดีน้องชมพู่นะ อยากเรียกว่าเป็นสำนวนการชันสูตรพลิกศพ
มันจบแค่นี้ยังไม่รู้ว่ามันเป็นความผิดทางอาญาหรือไม่ถ้ามันได้ความว่ามันมีคนทำให้ตาย
หรือสาเหตุการตายเกิดจากการทำคดีอาญามันจึงจะเริ่มสตาร์ทที่คดี
เข้าใจค่ะอาจารย์แต่ว่าการที่ไปพบเด็กห่างจากบ้านตั้งหลายกิโลแบบนั้นในพื้นที่ที่แบบ อืม

จะตั้งคำถามยังไงให้มันดูแบบไม่ไม่ คือมันเหมือนกับว่ามัน มันต้องไม่ใช่แบบนั้นสิ
มันมีแค่ทางเดียวเท่านั้นแหละที่เด็กคนหนึ่งจะไปถึงตรงนั้นได้นะ
ผมก็ยังไม่เชื่อว่าเด็กจะขึ้นไปได้เองเอาตรงนะ
แต่ว่ามันไม่รู้จะเอาอะไรมาอธิบายว่าใครพาขึ้นไป
แต่พนักงานสวนเองก็คงอยากจะรู้ว่าใครพาขึ้นไปหรือขึ้นไปได้ยังไง
มากกว่าสาเหตุการตายด้วยซ้ำไปเพราะมันจะได้ต่อจิ๊กซอว์ได้
อาจารย์ทีนี้มันมีสองอย่างนะคะอย่างหนึ่งคือเรื่องของสาเหตุการตาย
ซึ่งตรวจไม่เจอว่าอะไรที่จะทำให้เด็กตายได้นะคะ
แต่ทีนี้ไอ้การที่จะหาตัวว่าถ้าสมมุติเราสงสัยว่าเด็กไม่น่าขึ้นไปเองได้
แต่การจะหาว่าใครนะที่เป็นคนพาเด็กขึ้นไป
แล้วไม่ว่าตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยทำให้เด็กเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คือตรงรอยต่อนี้มันต้องมาจากการสอบสอบปากคำล้วนเลยถูกไหม

ก็นี่ไงที่ตำรวจทำอยู่นะเวลานี้เขาเรียกว่าทำสำนวนชนสูตรพลิกศพ
เพื่อให้แน่ใจว่าอันนี้มันต้องมีคนทำให้ตาย

เพราะถ้าเราไปพูดถึงคดีปุ๊บเนี่ย
กลายเป็นตำรวจไม่มีประสิทธิภาพในการทำคดี
แต่วันนี้เขาทำสำนวนชนะสูตรพลิกศพเนี่ย
ครบผมถือว่าครบถ้วนสมบูรณ์แบบ
เพราะฟังดูเขาเรียกพยานคนที่น่าจะรู้เห็นเป็นใจเป็นร้อยนะ
แล้วบันทึกคำให้การไว้ตั้งหกสิบเจ็ดสิบคน
เพื่อจะพยายามทำให้ชัดเจน
เขาก็อยากจะทำให้มันเป็นคดีอาญานั่นแหละ
แต่มันเริ่มจากสำนวนการชนะสูตร
อาจารย์ แน่นอนคือเราไม่รู้นะคะว่าเกิดจากความตั้งใจหรือไม่ก็แล้ว
แต่ถ้าชมพู่ถูกพาไปนะคะจนน้องเสียชีวิตเนี่ย
แต่ทีนี้เรื่องของการสอบปากคำจะสำคัญมากในคดีนี้
ซึ่งตำรวจก็โอ้โหหนักมากจริงนะคะ

แล้วกว่าจะเอามาอยู่ในสำนวนตั้งหกสิบเจ็ดสิบอย่างที่อาจารย์ว่า
คำถามก็คือว่า อันนี้ถ้าอาจารย์จะตำหนิก็ตำหนิได้เลยนะคะ
คือว่าเป็นเพราะว่าเหมือนเราไปมาลุมมาตุ้มกันเยอะหรือเปล่า
มันเลยทำให้คือเนื่องจากมันมีข่าวคู่ขนานมาด้วยว่าแบบ
บางคนก็บอกโอ้ยรู้ จริงก็รู้แต่ไม่อยากจะพูด

แต่ข่าวมันตีกันมาแบบนี้มันตีคู่กับข่าวที่รายงานทั่วไปมาแบบนี้
คำถามก็คือว่าถ้าคนไม่ได้อยู่ในพื้นที่เยอะขนาดนั้นแล้วแบบ
มันมีบรรยากาศที่มีความปกติในพื้นที่มากกว่านี้อาจจะง่ายก็ได้
อาจจะได้ก็ได้แต่นี่พอมันหายแล้วมันเป็นข่าวดังไปใช่ไหม
และการพบศพอย่างที่บอกหนึ่งพยานหลักฐานมันหายไปบางส่วน
ต้องถือว่า แม้กระทั่งตำรวจเองก็พยายามเดินหน้าปูพรมหาทุกอย่าง
ไม้เคลียร์หมดที่ตามข่าวก็ยังหาอะไรไม่ได้
นะครับคนสติวิปลาสเราก็เอามาหมดแล้วหมดแล้ว
ก็ก็มันได้แค่นี้ว่ายังไปไม่ถึงคดีอาญา
มันเป็นการตายแต่ผิดธรรมชาติแต่มันไปไม่ถึงคดีอาญา
อาจารย์แต่ว่าในทางกลับกันก็คดีมันสะเทือนขวัญ
แล้วมันก็เกิดคำถามเยอะถ้าไม่ให้นักข่าวหรือว่าคนสนใจเลย
มันก็มันก็แปลกอีกนะอาจารย์
คนนั้นถามถามถามมันก็จะทำให้คนที่ยังไม่ได้ตอบคำถามเป๋แล้วถูกไหม
คนที่เอ๊ะ คับคล้ายคับคลาไอ้คนนั้นได้ป่ะไม่กล้าตอบแล้ว อ่า
จิตวิทยาไงไม่กล้าตอบเลยเพราะมันเยอะเกินไป
คนนั้นพูดทางคนนี้พูดทางพี่ไหมน้าไหมลุงไหมอะไรไหมไอ้
คนที่เห็นวันนั้นเอ๊ะตกลงมันเป็นลุงมันเป็นน้าหรือเป็นใคร
มีผล มีผลต่อการตอบ มีผลฮะ มีผลต่อการตอบคำถาม
เพราะว่า ยิ่งตำรวจเรียกสอบหลายครั้งมันจะใช่ไหม
คือคนที่ อาจจะอาจจะแวบแวบ ก็เลยจะไม่กล้าตอบ นะ อ่าค่ะ
มันเป็นธรรมดา อาจารย์ที่ตำรวจบอกว่าสอบตั้งหลายร้อยคนแล้วเนี่ยนะคะ
แล้วก็อยู่ในสำนวนประมาณสักหกสิบกว่าคนเนี่ยนะคะคือ ถ้านะคะ
ถ้ามันมีน้ำหนักอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยสมมุตินะว่าจากการสอบปากคำคนตั้งหลายร้อย
แล้วตำรวจสงสัยคนอยู่ไม่กี่คนหรืออาจจะแค่คนเดียวด้วยซ้ำ
แต่ก็ต้องกลับมาที่เดิมคือว่าถ้ามันยังไม่มีหลักฐานที่เชื่อมไปถึง

ก็ไม่ได้ตัวอยู่ ถึงเขาจะคิดว่าใช่

ผมบอกเลยตำรวจบ้านเราเนี่ยเก่ง
สมมุติถ้ามีพยานหลักฐานชี้เป้าชัด

การซักถามพยานของพนักงานสอบสวน
เขาเก่งเขาดึงออกมาได้แหละ

ที่เขาสงสัยแรกอยู่คนหนึ่ง
คือคนที่มีข้อหา
เกี่ยวกับเรื่องของล่วงละเมิด

ถามว่าทำไมไม่จับมาตั้งแต่ต้นปี

มาดึงมาต้องออกหมายจับเอาตัวมา
นั่นก็อยู่ในขอบข่ายที่สงสัย

แต่มันมีเหตุที่จะเรียกในคดีอื่น
ก็อาจจะเรียกมาสอบในคดีอื่น

ผูกพันถึงอันนี้ไหมแต่สอบแล้ว

อาจารย์เจอคดีแบบนี้เยอะไหมคะ

ไม่ค่อยมีหรอกคดีประเภทนี้ไม่ค่อยมี

คือตายมันมันมีต้นน้ำก่อน

เราเคยเจอคดีที่อย่างคดีมันไม่ใช่ไม่มี

ผู้ตายที่อำเภอขนอม
นครศรีธรรมราชนะ
แล้วคนคนที่ผู้ตายเนี่ย

ไปพบศพผู้ตายอยู่ที่เวียงสะ
สุราชเห็นไหมมันมีต้นน้ำ

มีแต่น้องเล่นเกมเสร็จเดินออกไปพี่สาวดู
จะฆ่านั่นแหละแต่ตั้งใจทำให้เหมือนว่าเนี่ยคล้ายคดีชมพู่
ว่าแบบไม่รู้สาเหตุการตายเหมือนตายเองเหมือนไม่มีใครทำ
แต่ไม่รู้ว่า เราเราก็เห็นอยู่นะคดีในสังคมเราสองวันนี้ก็
เห็น นะปีที่แล้วก็เห็นเอารถไปชนต้นไม้ เหมือนกับเกิดอุบัติเหตุ แต่ อืม อืม
ว่าสุดท้ายมันก็พิสูจน์ได้ เพราะมันมีต้นน้ำไง ใช่ไหมอย่าง
วันเมื่อวานมั้งสองวันที่บอกว่าที่บอกว่าตายรถกระบะแล้วรถกระบะชน
ต้นไม้ซึ่งสภาพรถที่ชนกับศพที่เกิดไม่ตรงกัน
แต่ว่าตรงนั้นก่อนหน้านั้นมันมีไปทะเลาะกับภรรยาในสถานที่แห่งหนึ่ง
แต่ของน้องเขาเนี่ยไม่มีคดีนี้ยาก
ยากกว่าดียากกว่าคดีผอ.กอล์ฟอีก
ต้องชมตำรวจว่าเขาทำเต็มที่
พอก๊อฟมันยังมีต้นน้ำขาไม่เท่ากัน

เด็กเสียชีวิตเนี่ยนะตัวกี่ขวบมันจะทะเลาะมีสาเหตุกับเครื่องกับใครไหม
ว่าพ่อแม่มีเหตุโกรธเคืองกับใครผิดใจกับใครพี่น้อง
แต่ว่าชมว่าเขาพยายามทุกมิติทุกมุม อืมคุณผู้ชม
ว่าเรื่องเงียบคือไม่ได้มีคนพุ่งเป้าไปที่ที่หมู่บ้านนั้นมากขนาดนี้เนี่ย
ไม่แน่อาจจะออกมาง่ายกว่านี้หรือเปล่าสักครู่ค่ะ

อาจารย์คือการทำงานของตำรวจคือไม่ได้หยุดแค่นี้อยู่แล้วใช่ไหมคะ?
ไม่หยุดหรอกครับคืออย่างที่ผมบอกวันนี้ยังไม่ถือว่าเป็นคดี
แต่ผมถือว่าเป็นการทำสำนวนชนสูตรพลิกศพแต่ยังไงก็ก็ต้องสืบสวนต่อไป
คงไม่สอบไม่ใช่ไม่ได้ว่าสอบอะนะก็สืบสวนต่อไปว่ามันจะมีอะไรที่เกี่ยวยง
พอจะชี้เป้าพอถ้ามันได้หลักฐานหยิบขึ้นมาหนึ่งชิ้น
ที่ว่ามันเริ่มน่าจะไม่ใช่การตายปกติแล้วนะ อาจจะมีคนพาไปชันสูตรพลิกศพไม่ได้
คือถ้าบีบคอเนี่ยมันก็ต้องมีรอยช้ำเขียวถ้าไม่บีบคอล่ะถ้าเด็กร้อง
ปิดปากได้ไหมเราลองนึกดูนะจินตนาการนะอันนี้ไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะ
เด็กปิดปากปิดปากจนเด็กหมดลมหายใจแล้วอาจจะคิดว่า
ทำไมต้องถอดเสื้อผ้าเฮ้ยจะไปล่วงละเมิดทางเพศหรือเปล่า
แต่พอเห็นเด็กตายก็อาจจะทำพิธีแบบศัยศาสตร์
เพราะถ้าบีบคอตายเนี่ย มันยังมีร่องรอย อ่าแล้วแล้วถ้าอุด
ถ้าอุดเฉย ข้างในมันจะไม่แสดงอะไรไว้เหรอคะว่าแบบ
มันไม่มีลมหายใจแล้วที่สำคัญไปเจอศพเนี่ย
เน่าแล้วหนอน ขึ้นแล้ว โอกาสที่จะบอกว่าขาดลมหายใจหรือไม่เนี่ย อืม อืม

คือเรื่องของการที่ศพน้องเน่าเกินกว่าที่สามารถจะพิสูจน์สิ่งต่างได้เนี่ย
อันนี้สำคัญ สำคัญ สำคัญ คำตอบทั้งหมดอยู่ที่ศพแต่นี่การพบศพช้า
ร่องรอยสถานที่เกิดเหตุเดี๋ยวนี้เราเห็นว่าวิทยาการตำรวจเนี่ย
ปืนเที่ยงไปหน่อยในป่านะครับแล้วตำรวจไม่ได้เข้าไปตั้งแต่ต้น
มันก็เลยร่องรอยของพยานหลักฐานก็น้อย
อาจารย์กรณีบรรยากาศในหมู่บ้านหรือแม้กระทั่ง ในครอบครัวกันเอง ครับ
ที่เราเห็นในช่วงหลังที่มันก็จะมีเรื่องความขัดแย้งผ่านสื่อนะคะ
คำถามคือว่าอย่างนี้เนี่ยยิ่งเป็นอย่างนี้เนี่ยยิ่งยากเลยใช่ไหม
ก็พนักงานสอบสวน ท่านรองผบตรก็ต้องออกมาแถลงข่าวว่าอย่างนี้นะ
แต่เดิมนี่ทุกคนไม่มีใครพูดเลยผมมีผู้สื่อข่าวถามผมผมบอกว่า
รู้ไหมสาเหตุการตายคืออะไรเพราะทั้งหมดจะอยู่ในรายงานการชันสูตรพลิกศพ
วันมาตำรวจไม่เคยพูดเรื่องสาเหตุการตาย เห็นไหมเขาปิดเงียบเลย
เพราะเขาก็ต้องการสอบของเขาไปเรื่อยเขาทำงานของเขาไป
แต่พอมันไม่ไหวแล้วชาวบ้านมันทะเลาะกันบ้านนี้อยู่ไม่เป็นสุข
ก็เปิดมาให้ดูเลยว่านี่รายงานตามทางราชการมันเป็นอย่างนี้
และส่วนความเห็นของแพทย์ของตำรวจอะไรภายหลังนั้นก็เป็นเรื่องภายหลังแล้วคือ
คือผมเข้าใจว่าพนักงานสวนเองสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขาพยายามจะหยุดข้อสงสัยหยุดข้อโต้เถียงเพื่อให้ตำรวจทำงานได้อย่างเต็มที่
ตอนนี้ก็สรุปสำนวนก่อนว่าในเบื้องต้นเนี่ยไม่พบสาเหตุการตายที่เกิดจากการกระทำผิดอาญา
คดีนี้มันถ้ามันเป็นคดีมันเป็นเดิมพันนะเพราะ
ข้อขัดแย้งการการพบศพการหาย ของกลางต่างๆ
มันยัง สังคมยังไม่เชื่อว่าน้องเดินขึ้นไปเองแล้วเสียชีวิตเอง นะครับ อืม
หรือไม่บางครั้งบอกบอกผมบอกอย่างศพที่มีรอยขีดข่วนต้นไม้เนี่ยเด็กเนี่ยถ้ามันเดินแล้วมันขีดต้นไม้หน่อยมันก็
แต่ถ้ามันถูกอุ้มขึ้นไปเจอกิ่งไม้ครูดไปเนี่ย
คนที่อุ้มก็ต้องลากต่อไปมันเป็นไปได้
เพียงแต่ว่าจุดเชื่อมโยงต้นน้ำเราไม่มีเลย
ในวันนี้พนักงานสอบสวนก็คงจะสรุปเป็นสำนวนชันสูตรพลิกศพว่า
การตายที่ยังไม่ใช่สาเหตุจากการกระทำความผิดทางอาญา
เพื่อยุติสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
ส่วนการจะสอบสวนหาข้อเท็จจริงว่าเป็นความผิดทางอาญาหรือ
ไม่ว่าใครเป็นคนพาขึ้นไปหรือไม่
ผมคิดว่าเขาไม่หยุดเพราะว่าฟังดู ตำรวจเองก็ไม่ได้เชื่อ
ว่าน้องจะเดินขึ้นไปเอง
คือตำรวจยิ่งเชี่ยวชาญกว่าเราเลย

ยิ่งเชี่ยวชาญกว่าเราเลย ใช่ไหมคะคือ
แล้วคือก็อาจจะมีบางอย่างด้วยซ้ำไปที่อาจจะไม่ได้ถูกบันทึกไปในลักษณอักษร

จริงอาจจะยังต่อจิ๊กซออยู่ก็ได้นะอาจาร

ใช่กำลังจะบอกว่าคือบอกก็พาเขายุ่งเหมือนกันนะ
ใช่ไหมคะคือเขาก็จะยุ่งยากในการทำงานมากกว่า

อย่างที่บอกคนนู้นพูดคนนี้พูด

ไอ้พยานที่มันแวบจะพูดมันก็เลยไม่พูด
แต่อยู่นิ่งสักพักนึงนะ
พระเพลอะหมอดงหมอดูอะไรไม่ทำนาย
ทักกันมากเกินไปเนี่ยมันจะเดินได้
แต่จริงแล้วเรื่องของหมอดูหรือคนดูเนี่ยนะ

เพียงแต่เขาลางแต่เอาไม่ไม่เป็นพยาน
ของเราเคยมีศพตกที่เขาใหญ่

เมื่อปี สองพันร้อยยี่สิบห้า

มันก็ไม่ลบหลู่เพียงแต่ว่าอย่าไปกลัวในการสอบสวนเขา
อาจารย์วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเดี๋ยวยังไงคดีของน้องชมพู่เนี่ย
เดี๋ยวคงต้องรอดูก็อย่างที่เราบอกนะคะ
คืออันนี้เป็นสำนวนการชันสูตร พลิกศพ อ่า ชันสูตรพลิกศพ มันก็
ปิดปิดสำนวนชนะสูตรพลิกศพ
ยังไม่เริ่มต้นคดีอาญาโดยตรง
ส่วนว่าจะไปถึงคดีอาญาหรือไม่อันนี้เป็นงานของตำรวจ
ซึ่งไม่ได้แปลว่าเขาปิดไปกับสำนวนชนะสูตรพลิกศพ

ส่วนเรื่องของพื้นที่เองหลังจากที่เกิดความขัดแย้งเนี่ย
พอข่าวมันซาลงไม่แน่สถานการณ์อาจจะ อาจจะดีดีขึ้น
ต่อการทำงานของตำรวจมากกว่านี้ก็ได้นะ
แน่นอน อันนี้ แน่นอน คือคือ นักสืบโซเชียลทั้งหลาย ค่ะ
นักสืบหน้าจอทั้งหลายหยุดก่อนได้ไหม
อืม เดี๋ยวตำรวจทำงานต่อให้ นะคะวันนี้ขอบคุณอาจารย์ปรเมศก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันวันศุกร์นะคะสวัสดีค่ะ